การชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันนี้ซึ่งตรงกับวันครบรอบสี่ปีการรัฐประหารของคสช.ก็ยุติการชุมนุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยมีแกนนำผู้ชุมนุม สิบสี่ คนที่ถูกจับกุมแจ้งข้อหาในการดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็คำสั่งคสช.ในหลายเรื่องด้วยกัน
แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เท่านั้น ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่จะนำมวลชนเดินเท้า
ออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

เพื่อเรียกร้องให้คอสชจัดการเลือกตั้งภายในปีนี้

ก็ทำได้เพียงฝ่าด่านกำลังของตำรวจนับพัน
หยุดอยู่แค่ด้านหน้าที่ประชุมสหประชาชาติ
เชิงสะพานมักขวานลังสรรค์เท่านั้น
แต่เหตุการณ์ก่อนที่การชุมนุมจะยุติลง
เกิดความชุลมุนวุ่นวายเป็นระยะตลอดทั้งวัน
มีการเผชิญหน้ากันของผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่เป็นระยะ
มีผู้ชุมนุมลายหนึ่งล้มลงกับพื้นถนน
ขณะที่จานิวแกนนำผู้ชุมนุมมีอาการหน้ามืดเล็กน้อย
ซึ่งทางผู้ชุมนุมจึงร้องขอให้ตำรวจเปิดทาง
เพื่อนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงตึงกำลัง
เพิ่มความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

เมื่อรถพยาบาลเข้ารับตัวคนเจ็บไปได้
จากนั้นได้พักการชุมนุมเนื่องจากเกิดฝนตกหนัก
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพามนกุล

พร้อมทั้งเผยว่าได้รับรายงานมีกลุ่มฮาร์ดคอร์

ฉกฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชุมนุม

มีการเอาอาวุธมาทิ้งในเขตนนบุรีไงฮะ
มันจะบอกเชื่อมโยงผู้ชุมนุมไม่ได้ฮะ
ผู้ชุมนุมเนี่ยเขามาชุมนุมโดยตามรัฐมนูล
แต่กลุ่มฮาร์ดคอร์กลุ่มที่ก่อกวนมันคนละเรื่องกัน

ก็ถือโอกาสให้ฉกฉวยโอกาส
กระทั่งเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา
เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินเท้าเป็นกองทัพมด

โดยมีนายอานนท์นำพาแก่นำอีกคน
ได้นำผู้ชุมนุมที่รวมตัวกันบริเวณหน้ากองสลากเก่า

จุดนี้เองเกิดการปะทะกันเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มแก่นำ
ทำให้ผู้ชุมนุมต่างกรูเข้าขัดขวาง
โดยก่อนเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปสถานีตำรวจ
ปล่อยให้แก่นำอ่านแถลงการข้อเรียกร้อง

พร้อมขอให้ผู้ชุมนุมแยกย้าย
ช่วงเวลาไม่ห่างกันเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แกนนำได้ประกาศระดมมวลชน
ตั้งกำแพงมนุษย์ในลักษณะคล้องแขน

ผลักดันรั้วเหล็กหวังฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้
จนทำให้เกิดการประทะกันอีกครั้ง
ก่อนที่แก่นำจะเข้าเจรจากับเจ้าหน้าที่

ได้เสนอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวเองทันที
เพื่อแลกกับการให้มวลชนฝ่าวงล้อม
จากนั้นอีกไม่นานแกนนำตัดสินใจประกาศยุติการชุมนุมพร้อมขอมอบตัว
โดยในรังสิมันต์โรม นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
ได้ขอให้มวลชนทุกคนเดินทางกลับบ้าน
ก่อนเดินชูสามนิ้วเข้าไปในวงล้อมตำรวจเพื่อยอมมอบตัว
ไม่เคยมีใคร ที่ท้าทาย และต่อสู้
เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพ อย่างที่ปรากฏในวันนี้
เราลองทุกวิธีแล้วครับพี่น้อง เราลองทุกหนทางแล้ว
แต่สุดท้ายมันอาจจะยังเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยไม่ได้
ผมรู้ถึงความเศร้าโศกดี แต่มันเป็นหนทางเดียว
ที่จะทำให้ทุกอย่างนั้น ยุติลง ด้วยความสงบ
ไม่มีความรุนแรง ขอให้พี่ตำรวจนำรถมาเลยครับ
ผมรังสิมันต์โรม ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์และปิยรัตน์จงเทพ
จะขอมอบตัวหน้าที่ตรงนี้
การชุมนุมตลอดหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันยุติลงพร้อมกับการยอมมอบตัวของแกนนำทั้งสิบสี่คน
ซึ่งทุกคนมีข้อหาติดตัวอย่างน้อยสามข้อกล่าวหา
พร้อมมีคำพูดของแกนนำถึงมวลชนว่านี่ไม่ใช่การยอมแพ้
แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับคสช.หลังจากที่พวกเขาต่อสู้กันมาแล้ว สี่ ปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน